หัวร้อนบนท้องถนนมันมีให้เราเห็นทุกวันนะ
คนเรามันยับยั้งชั่งใจไม่ได้เนอะ
ถ้าเกิดมีน้ำใจกันขอโทษขออภัยขอบคุณกันมันก็จบแล้วล่ะ

แยกย้ายกันไปแต่เหตุการณ์นี้มันไม่จบคุณผู้ชม
แต่ลงมาเนี่ยเหมือนไปหาเรื่อง
เอาปืนไปตบเขาทำท่าเหมือนจะยิงเขา

ผมไม่รู้ว่าเวิร์ดดิ้งในการพูดคุยกันเขาพูดด่าทออะไรกัน
กระโดดต่อยหน้าไปเลย
อันนี้จังหวะแรกเหมือนลงมาตำหนิอะไรกันสักอย่างเนี่ยนะฮะ
สักพักหนึ่งมีการพูดคุยกันอะไปแล้วเดินกลับไป

แล้วจะเดินกลับมาในกระเป๋านั้นเนี่ยเขาถือกระเป๋ามาใบหนึ่ง
ไม่ไปส่งข้าวเหรอลูกค้ารอนั่นน่ะ
กระเป๋าอยู่ที่มือขวาในกระเป๋าเนี่ยมันมีปืน
คุณผู้ชม อันนี้เริ่มเริ่มจับเนื้อต้องตัวกันแล้วเริ่มถึงเนื้อถึงตัวแล้ว

แล้วคนขับรถเนี่ยเปิดกระเป๋าแล้วมีการผลักกัน
ผู้หญิงก็ลงมาแล้วจะห้ามแต่ก็ไม่ได้ครับ
ควักปืนออกมาไปตบเขาเนี่ยก็ต่อยกันเลยทีนี้
นะฮะก็เลยกระโดดต่อยสู้ซัดกันนัวเนียแบบมือเปล่าสู้ปืนนะครับ

ฝ่ายภรรยาของคนขับรถเองก็เข้าไปช่วยห้ามแต่ก็ไม่ไหว
สุดท้ายเนี่ยมีอีกคนนึงเป็นรบพอของหมู่บ้านไปช่วยแยกทั้งคู่ออกจากกัน
คลิปนี้มันจบแบบหักมุมนะคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยนะทั้งคู่เขายืนปรับความเข้าใจกันอะ

เออแล้วสุดท้ายจับมือกันกอดกันขอโทษแล้วก็แยกย้ายกันไป
อันนี้โดยที่ไม่ต้องมีตำรวจมาบอกให้ ทำถ่าย รูปอะไรไม่มีนะไม่มีไม่มี ไม่มี
เริ่มเองจบเองนักเลงพอแค่นั้น

ก็โชคดีที่คนขับรถไม่ใจร้อนถึงขั้นกับยิงปืนใส่นะ

แต่เอาจริงคือถ้าคลิปพอคลิปนี้หลุดออกมาแล้วเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายนะ

ก็โทรศัพท์ไปสอบถามทั้งสองฝ่ายแหละนะทั้งสองฝ่ายก็บอกว่ายังไม่สะดวกคุยในตอนนี้
พนักงานแกรปไปแจ้งความกับตำรวจสอนอดอนหัวล่อเอาไว้แล้วนะครับ
กับทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกภาสกรทุนทรัพย์ผู้กำกับนะฮะ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุคนขับรถฟอร์จูเนอร์เองอายุสี่สิบนะไปมอบตัว
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายและพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตพร้อมกับมีเอาหลักทรัพย์มาประกันตัวไปแล้ว
ส่วนเรื่องอื่นยังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานนะฮะ
เช่นจะถึงขั้นกับโดนข้อหาพยายามฆ่าหรือเปล่าเพราะมีการควักปืนมาเหมือนจะยิงอะไรแบบนี้
แต่ว่าหลังจากคลิปนี้ปรากฏไปก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพราะว่าอาจจะเป็นการสมัครใจทะเลาะกันทั้งคู่หรือเปล่ายังไม่ทราบ
นะแต่ว่าที่เอาคลิปนี้มาให้ดูเพราะว่าอยากจะฝากเตือนคนขับรถต้องมีสติมีน้ำใจใจเย็นแล้วทุกคนก็จะปลอดภัยนะครับ